เรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมพนังกั้นน้ำชี
รายงานข่าวแทบทุกวันจริงค่ะที่ร้อยเอ็ด
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงช่วงประมาณสักสี่โมงเย็น
พนังกั้นตรงนั้นมันเริ่มซึมก่อนนะ
แล้วพอสองทุ่มไม่ใช่แค่ซึมค่ะ
ซุดแล้วก็แตกเป็นทางยาวหกเมตรคุณผู้ชม
ชาวบ้านเอ่ยหน่วยงานเอ่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ต้องมาเอากระสอบทรายอุดแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมไม่ได้เอาภาพเก่ามาเล่าใหม่
ดอมยังบอกเลยว่าเอ๊ะนึกว่าภาพเดิมหรือเปล่า
ภาพนี้มันเดจาวูนะเหมือนกับเคยเห็น

พี่เบิร์ตและข่าวพนังกั้นน้ำชีค่ะ
จริงเราก็รายงานมากันแบบต่อเนื่องเลยเหมือนกันนะคะ

นี่แหละถึงทำให้ชาวบ้านเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนไง
เมื่อคืนนี้ตั้งแต่สองทุ่มไปค่ะ

ต้องช่วยกันเอากระสอบทรายมาอุดมาอุดมาวางเอาบิ๊กแบ็กมากั้นเพื่อที่จะปิดทางน้ำที่มันไหลเชี่ยวไหลแรงแบบนี้ค่ะพนังกั้นแม่น้ำชีเนี่ยตรงจุดบ้านคุ้งสะอาดที่ตำบลนาเลิง
ของอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมันต้านแรงน้ำไม่ไหวซุดตัวขาดมาแบบนี้เป็นทางยาวประมาณสักหกเมตรลึกประมาณสี่เมตรค่ะ
น้ำก็ทะลักลงพื้นที่เลยตรงนั้นก็จะมีพื้นที่การเกษตร
มีบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับผลกระทบตำบลที่ได้รับผลกระทบหนักๆสามตำบลเนี่ย
คือตำบลนาเลิงตำบลขวาวแล้วก็ตำบลนางามนะคะอบตขว
ไม่ให้มันขยายกว้างมากขึ้นกว่าเดิมจากเดิมนี่หกเมตรนี่ก็กว้างมากแล้วนะคะ
เขากังวลไงนาข้าวนาข้าวที่รอเก็บเกี่ยวอีกเป็นหมื่นไร่
น้ำตรงนี้มันจะไหลไปแล้วก็ไปทะลักเข้าท่วมพื้นที่นา
ได้รับผลกระทบเสียหายหมดนะคะ
แล้วก็ต้องประกาศเสียงตามสายตั้งแต่เมื่อคืนเลย
ให้พี่น้องประชาชนเก็บข้าวของขึ้นที่สูง
พยพสัตว์เลี้ยงพาครอบครัวไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ

เขาก็กำลังง่วนกับการวางกระสอบทรายวางบิ๊กแก๊กอยู่เนี่ยนะ

จริงตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนสักประมาณสี่โมงเย็น
จุดตรงนี้น้ำมันเริ่มรั่วซึมจากใต้แนวพนัง
เห็นแล้วแหละตอนที่ชาวบ้านเห็นนะ
เอากระสอบกระสอบทรายที่พอยกกันได้เอง
เอาไปอุดรอยรั่วอุดรอยรั่ว

มาแตกจริงมาซุดจริงตอนประมาณสองทุ่ม
นี่ค่ะคุณผู้ชมก็ทำงานกันแทบจะทั้งคืนเลยนะคะ